เอาส่วนที่สมุทรปราการค่ะนักเรียนนักเลงเป็นนักศึกษาช่างกล
คือเขาไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลยนะแต่ใช้คำว่าคู่อริกัน
เพราะเรียนต่างสถาบันกันเท่านั้นเอง คือเห็นปุ๊บอ้าว
คนละสถาบันกันนี่นะ เท่านั้นเลย เอาคู่อริฉันนี่
ไม่รู้จักชื่อด้วยไม่เห็นไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนะคะ
พอขี่รถจักรยานยนต์สวนกันเท่านั้นแหละด่ากันนิดเดียว
ปืนมาเลยค่ะระเบิดปิงปองมาเลยค่ะและก่อเหตุแถวแถว
สวนสุขภาพคลองลัดโพคนเขาออกกำลังกายอยู่ด้วย
ในขณะที่ก่อเหตุให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ

จากได้ยินเสียงปั้งซึ่งเกิดจากปืนแล้วนะคะ
ภาพอีกหนึ่งมุมซึ่งเป็นมุมสูงเมื่อสักครู่นี้จะมีควันขมง
ฉงเฉงเกิดขึ้นเลยที่ประตูทางเข้าสวนสาธารณะนั่นคือควันค่ะ
ควันจากระเบิดปิงปอง
และช่วงเวลาที่เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำบางคนเขายังออกกำลังกายอยู่เลยนะคะ
ที่สวนสุขภาพคลองลัดโพตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
และกลุ่มนักเรียนนักเลงเนี่ยต่างคนก็ต่างวิ่งสวนกันไปสวนกันมาเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายมีผู้บาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงอีกสักครั้งเห็นไหมคะช่วงกลางน่ะมันเป็นควันที่มันพวยพุ่งขึ้นมา
นี่เป็นควันจากระเบิดค่ะหลังเกิดเหตุพอเจ้าหน้าที่ไปถึง
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายเป็นเยาวชนอายุสิบห้าค่ะ
ได้รับบาดเจ็บที่ขาขวาเพราะสะเก็ดระเบิดนั่นแหละ
เพื่อนของผู้บาดเจ็บบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
มาจากถนนเพชรชะหึงมากับเพื่อนสองคน
สวนทางกับคู่อริต่างสถาบัน
คือไม่รู้จักหน้ากันนะไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว

คู่อริได้ยินแบบนั้นตามมาเลยค่ะแล้วตัวเองก็เสียหลักล้ม
แล้วเขาก็บอกว่าช่วงนั้นชุนละมุนมากพี่มีเสียงปืนมีเสียงระเบิดดังขึ้น
ตัวเขาเองนะคะเขาบอกว่าไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนนะ
แต่ก็ตะโกนด่าไปงั้นแหละเพราะว่า เห็นว่าเป็นคู่อริต่างสถาบัน
และเมื่อวานนี้เป็นวันสถาปนาสถาบันด้วย อ้าว ฟังเสียงเขาค่ะ อ๋อ นี่ไง
แล้วมันตะโกนด่าผมมาตะโกนด่าเสร็จแล้วมันก็วนกลับมาแล้วมันก็ปาระเบิดใส่ผมมาลูกนึงก่อนเสร็จแล้วมันก็ยิงใส่เพื่อนผมสองนัด ผมมาสามคนครับ ใช่ครับ แล้วมามากันเยอะไหม สามคนคันเดียว แล้วฝ่ายนู้น
ตำรวจทำงานมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะเป็นตำรวจสภพระประแดงค่ะ
บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมาประมาณกันสิบคนขี่รถจักรยานยนต์ห้าคัน
พอก่อเหตุปุ๊บหนีไปทางท่าน้ำพระประแดงตอนนี้ดูกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
รู้ตัวบ้างแล้วส่วนผู้บาดเจ็บมีห้าคนค่ะ
อยู่ระหว่างการติดตามทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่าถ้าพบว่าเป็นการสมัครใจก่อเหตุทั้งสองฝ่าย
โดนนะคะโดนทั้งสองฝ่ายเลยข้อหานักด้วย
เนื่องจากมีการประกอบระเบิดขึ้นมาใช้
ซึ่งหากผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนผู้ปกครอง
โดนไปด้วยค่ะเข้าข่ายความผิด
จะถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะคะ

สำหรับลูกหลานที่เรียนช่างกลทั้งหลายเนี่ย

ทำไมยังรู้อีกว่าแบบอยู่คนละสถาบันกัน